ทุกผู้ชมครับยังต้องตามกันต่อนะฮะกรณีที่ชายหนุ่มคนหนึ่งนะ
เขาชื่อคาเวียอายุสามสิบสี่ปีหายจากบ้านไปค่ะเจออีกทีก็คือเป็นศพ
อยู่กับจักรยานยนต์ ที่ว่าถูกเผาจนไหม้เกรียมไปเลยใช่ไหมคะ?
ในที่นาตัวเอง ที่มหาสรคาม วันนี้ทีมข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย อืม ค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรนะฮะที่เกาะติดคดีนี้อยู่ ไปได้ภาพ จากกล้องวงจรปิด
แล้วไปเห็นรถต้องสงสัยอ่านี่นะครับทุกผู้ชมครับ
จะเห็นว่า ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะฮะประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกากว่า
คาวีผู้ตายขี่รถออกจากบ้านในเขตตัวเมืองที่มหาสรคามนะครับ
นี่ฮะจุดตรงนี้เป็นสามแยกทางเข้าหมู่บ้านหนองโนนะครับหมู่บ้านของผู้ตาย
แล้วจะมีรถเก๋งสีขาวนะครับที่ขับนำหน้า นี่คันนี้นะฮะ
อันนี้เป็นต้องสงสัยนะฮะรถต้องสงสัยนะครับก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านหนองโน
จากนั้นก็เป็นจักรยานยนต์ของคาวีนะครับ
ชื่อจริงคือนายวรุษวิทักษบุตรอายุสามสิบสี่ปีที่ขี่ตามไป
แล้วถึงจะมีรถเก๋งสีแดงขับตามหลังมาอีกคันหนึ่ง
กล้องวงจรปิดมุมที่สองนะครับอยู่ห่างจากกล้องมุมแรกสี่กิโลเมตร
จะเห็นจักรยานยนต์ของคาวี
ขี่ผ่านไปด้วยความรวดเร็วนี่ฮะตรงนี้นะครับ
แล้วก็จะมีรถเก๋งสองคันนั้นนะฮะสีแดงกับสีขาว
ก็ยังขับไปทางเดียวกันเหมือนเดิมนะฮะ
ซึ่งจากจุดที่วงจรปิดจับภาพได้อยู่ห่างจากจุดที่เจอศพของคาวีเนี่ยเจ็ดร้อยเมตร
ตำรวจก็เลย สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะสองคันนี้จะเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่า
หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้เขาอาจจะแค่ขับรถ
บังเอิญเป็นเส้นทางเดียวกับที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านก็ได้
ในช่วงเวลาเดียวกัน นี่นะฮะ
ไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ แล้วก็ลองขับรถไปตามเส้นทางของ ผู้ตาย
ตามทางของกล้องวงจรปิดนะครับภาพมุมสูงของแผนที่เนี่ย
กราฟิกหน้าจอตรงนี้นะฮะ จะเห็นว่าจริงแล้วจากสามแยกทางเข้าหมู่บ้าน
ซึ่งเป็น ภาพแรกเลยนะฮะ จุดแรกที่เราทำลูกศรเอาไว้นะฮะ
เห็นมุมบนขวาไหมครับ คือจุดตรงนี้ถ้าเกิดว่า คาวีจะมาบ้านแม่เนี่ย
ถ้าขี่ตรงมาตามเส้นประกราฟิกหน้าจอนะฮะ ระยะทางแค่สามกิโลเมตรก็ถึงบ้าน
แล้วก็จะถึงที่นาของตัวเองด้วย แต่คาวีเลือกจะขี่จักรยานยนต์อ้อม
ไม่ผ่านหมู่บ้านที่บ้านแม่อยู่ที่นาอยู่ ตรงนี้ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่ง
ที่เป็นข้อพิรุษนะครับ เราไปที่บ้านเพื่อนของนายคาวีนะครับ
ในเขตอำเภอเมืองนะครับเป็นบ้านที่คาวีเขา ไปอยู่กับเพื่อนนะฮะ
คาวีกับภรรยาเขาด้วย อ่าส่วนนี้คือคุณเลิฟระวีการนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเรา เพื่อนบอกว่าคาวีกับภรรยามาขออยู่ได้ปีกว่าแล้ว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คาวีมาเช่าพื้นที่เปิดเป็นร้านอาหาร
แต่ตอนนี้ร้านปิดมาเกือบสองเดือนเพราะว่าเขาจะปรับปรุงร้าน
โดยคาวีกับเมียเนี่ยอยู่ชั้นล่าง ส่วนตัวเจ้าของบ้านกับแม่
จะอยู่ชั้นสอง ซ้ายมือคือนายคาวีผู้ตายนะฮะ
เขาก็มาขออยู่ด้วยแล้วก็แชร์ค่าน้ำค่าไฟกัน
เพื่อนบอกว่าที่ผ่านมาคาวีก็ดูเป็นคนที่ไม่ใช่ถึงขั้นจะเป็นแบบ
โอ้โหไม่มีเงินขัดสนเลยนะฮะเขาก็รับผิดชอบเลี้ยงดูครอบครัว
ดูแลญาติพี่น้องของเขาได้เป็นอย่างดี
เช้ายี่สิบเอ็ดมิถุนายนประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ย
เขาได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ของคาวีขี่ออกจากบ้านไป
โดยไม่ได้บอกอะไร จากนั้นช่วงเกือบเที่ยง
เมียของคาวีมาถามว่าเห็นคาวีไหม ยังไม่กลับบ้านเลย
เขาก็ไม่เห็นว่าไปไหนเขายังถามกลับไปเลยว่า
ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าแต่เมียของคาวีก็ยืนยันว่า
ไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วไม่รู้ด้วยว่าสามีหายไปไหน
จนตกเย็นนะฮะยี่สิบเอ็ดมิถุนายน มีสามีภรรยาคู่นึงมาที่บ้าน
มาคุยกับเมียของคาวี ซึ่งเพื่อนของคาวีที่เป็นเจ้าของบ้าน
บอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคุยอะไรกัน จนข้ามไปอีกวันหนึ่งนะครับ
มิถุนายนคาวีก็ยังไม่กลับบ้าน แล้วช่วงบ่าย
สามีภรรยาคู่เดิมมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มีผู้ชายอีกคนนึงมาด้วย
เท่าที่ได้ยินเสียงเขาคุยกันเนี่ยที่อยู่ข้างล่างนะเพื่อน
เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านเขาอยู่ข้างบน ค่ะ
ลักษณะเหมือนกับมาคุยแล้วมาข่มขู่กันเรื่องเงิน
ก็เหมือนกับที่ครอบครัวของผู้ตายเคยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
สอดคล้องกับที่ภรรยาคาวีเคยบอกว่ามีคนมาทวงหนี้ค่าหวยเจ็ดแสน

ตอนนั้นเพื่อนเนี่ยบอกมองมาจากชั้นบนเนี่ย
เห็นทั้งหมดขับรถเก๋งสีขาวมานะฮะ
แล้วก่อนที่จะกลับกันไปเนี่ยได้ยินคำพูดสุดท้ายทิ้งท้ายเอาไว้บอก
ได้งั้นเดี๋ยวเจอกัน
ส่วนตัวเชื่อว่าคาวีคงไม่ทำร้ายตัวเองคงไม่ฆ่าตัวตาย
เพราะภรรยาเขาก็ท้องแก่ใกล้คลอด
แล้วก็มีบ้านหลังใหม่ที่กำลังจะสร้างอยู่ด้วยนะฮะ

ผมได้ยินตอนช่วงที่เขากำลังจะกลับ รถคันนั้นจะขี่กลับ
เขาก็จอดรถประมาณนี้แหละครับแต่อยู่นอกซอย
เขาจะขี่กลับเขาบอกว่าได้ได้เดี๋ยวเจอ

แค่นี้ที่ผมได้ยินนะครับที่ผมได้ยิน

รถคันสีขาวผมไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายตัวเอง
ผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเขาไม่มีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเอง
เพราะว่าหนึ่ง ลูกเขากำลังจะคลอด เขาต้องมีห่วงหนักมาก

ส่วนการคลี่คลายคดีนะครับวันนี้ตำรวจได้ประสานให้แม่แล้วก็พี่สาวของผู้ตาย
ที่เป็นพยานแวดล้อมวัตถุพยานต่างที่เจอกับศพนะครับ
ส่วนการสอบพยานตอนนี้สอบปากคำทั้งครอบครัวผู้ตายเพื่อนบุคคลใกล้ชิด
และชาวบ้านในพื้นที่รวมถึงกลุ่มคนที่มาทวงเงินสิบกว่าคนนะฮะ
ที่สอบปากคำไปแล้ว เดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
ตอนนี้ตำรวจตั้งปม การสังหารเอาไว้อยู่สามเรื่องด้วยกันนะครับ
มีหนี้พนัน แล้วก็มีชู้สาวอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย
ทีนี้ค่ะมันมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าตำรวจเนี่ยมีการเรียกแก๊งเงินกู้สองคนมาสอบปากคำแล้วนะคะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่พบพิรุธเลยค่ะแต่ตำรวจไปพบพิรุธที่ใครรู้ไหมคะ ใครฮะ
ครอบครัว ครอบครัวของนายคาวีอะค่ะ

คือตำรวจบอกว่า ตอนที่นายคาวีหายตัวไปเนี่ย
คนที่มาแจ้งความที่สพเมือง ตอนบ่ายโมงก็คือพี่สาว
มาแจ้งความบอกว่าน้องหายตัวออกไปจากบ้านตอนสิบโมง
มาแจ้งความตอนบ่ายโมงตำรวจบอกว่าน้องหายไปแค่สามชั่วโมง

เพราะเขาหายี่สิบเอ็ดมิถุนายนใช่ไหม

เที่ยงเนี่ยเมียเขายังไปถามเพื่อนที่อยู่บ้านเดียวกันที่ไปขอกันอาศัยกันอยู่ด้วยกันว่า

แก๊งเงินกู้อะไรที่มาก็มาตอนเย็นกลับมาวันที่ยี่สิบสองตอนบ่าย

แล้วอีกอย่างระยะเวลาสามชั่วโมงมันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนี่ที่ตำรวจมองนะ

มีการมาแจ้งความเรื่องนายคาวีหายตัวไปอีกรอบนึงแต่คนแจ้ง
เขาบอกเอ๊ะคนที่อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นคนมาแจ้งมากกว่าหรือ
เปล่าเพราะว่าคาวีกับเมียอยู่บ้านเดียวกันแต่พี่สาวเนี่ยอยู่คนละบ้าน แล้วไอ้แก๊งเงินกู้ที่ว่ามาทิ้งท้ายบ่ายวันที่ยี่สิบสองที่ว่าเพื่อนเขาได้ยินอะ

คือถ้าเกิดว่ามันทำอะไรคาวีไปตั้งแต่เช้ายี่สิบเอ็ดที่ว่าหายตัวไปแล้ว

นี่ค่ะแปลกที่หนึ่งคือพี่สาวมาแจ้งความหลังจากที่น้องหายตัวไปแค่๓ชั่วโมง
แปลกที่สองคือพี่สาวมาแจ้งความซ้ำตอนห้าทุ่มอีก
แต่ภรรยาไม่ได้มาแจ้งเลยทั้งที่จริงจริงแล้วเนี่ย
มาแจ้งน่าจะเป็นภรรยาซะมากกว่าเพราะอยู่คนละบ้านกัน
พิรุษที่สามหรือความแปลกที่สามก็คือว่า
พี่สาวมาลงบันทึกประจำวันว่าหลังจากที่น้องชายหายตัวไปเนี่ย
แก๊งมาทวงหนี้มาข่มขู่ทวงหนี้ที่บ้านนะ
แต่ตำรวจสอบแก๊งทวงหนี้แก๊งทวงหนี้บอกไม่ได้ข่มขู่อะไร
มันก็เลยรู้สึกว่ามันดูแปลกจังเลย
ตำรวจก็เลยมองว่าคดีนี้เนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลอะไรที่มากกว่านี้
อาจจะมีเงื่อนงำอะไรมากไปกว่านี้หรือเปล่า
ขวามือที่ ที่ยืนให้สัมภาษณ์อยู่ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม

ค่ะคือถ้าจำได้ตอนที่ข่าวเนี่ยเป็นข่าวแรกแรกอะจุดพบศพเนี่ย
พี่สาวคือคนพบศพคนแรกนะคะตามคำให้การของชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
แล้วก็บอกร้องไห้แทบขาดใจ
ชาวบ้านที่อยู่สวนติดกันเขาบอกว่าได้ยินเสียงคนร้องไห้
ก็เดินตามเสียงมาเจอพี่สาวร้องไห้แทบขาดใจอยู่ตรงศพน้อง
โทรบอกแล้วบอกเพื่อนบ้านบอกชาวบ้านบอกให้โทรแจ้งตำรวจให้หน่อย
แต่วันนี้ตำรวจก็ให้บรรดาพี่สาวหรือว่าแม่ของนายคาวีเนี่ย
เพื่อจะเปรียบเทียบกับร่องรอยต่างที่อยู่กับศพของนายคาวี